กระบวนการพูดคุยสันติสุขก็ได้ถูกจับตามองในช่วงนี้นะครับ
หลังจากที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวบุคคลที่เกี่ยวข้อง
โดยนายกรัฐมนตรีระบุนะครับว่าสาเหตุที่ต้องย้ายพลโทนักรบบุญบัวทอง
ซึ่งเป็นเลขานุการคณะพูดคุยสันติสุขชายแดนใต้
เป็นการพิจารณาของผู้บัญชาการทหารบก
ในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
พร้อมกับยืนยันนะครับว่ารัฐบาลยังคงเดินหน้าพูดคุยตามกรอบเจรจาเดิม
เพื่อให้การแก้ไขปัญหาเกิดความต่อเนื่องครับ
คนที่เหมาะสมมาหมุนเวียนมาทดแทน ไม่ใช่คนที่ต้องทำทำจนตายไง รัฐก็ยืนอย่างเดียวก็จริงใจในการแก้ปัญหา พร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหรือให้ความเป็นธรรมสู่ความสันติสุข แต่อื่นๆในเรื่องของ การปกครองการอะไรต่างๆไม่ได้ นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนนะครับ
อย่าขุดคุยเรื่องชาวอุยเกอร์เพราะว่ามั่นใจว่าฝ่ายความมั่นคงสามารถดูแลได้
และขณะนี้ไม่พบว่ามีบุคคลเหล่านี้อยู่ในประเทศไทย

เหตุผลหลักที่พลโทนักรบถูกปลดออกจากคณะพูดคุย

ผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองทางทหาร

ซึ่งเป็นน้องชายของผู้บัญชาการทหารบก
ขณะที่เหตุผลที่สองมีข่าวว่าพลโทนักรบ
เสนอร่างข้อตกลงพูดคุยสันติสุขให้กับผลเอกอักษราเกิดผล

โดยกำหนดพื้นที่ปลอดภัยร่วมกับกลุ่มมาราปาตานี
แต่นายกรัฐมนตรีไม่เห็นด้วยที่ให้น้ำหนักกับกลุ่มมาราปาตานี
เพราะเกรงว่าจะเกิดปัญหาภายหลังได้ครับ